เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววิสารดีเตชะธีรวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเชียงราย พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ
วันนี้ดิฉันจะขออภิปรายให้เพื่อนสมาชิกและพี่น้องประชาชนได้เห็นโอกาสที่ดีต่างๆของประเทศเราที่จะได้รับจากคำแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่ให้ไว้ในที่ประชุมแห่งนี้ค่ะ
คำแถลงนั้นได้มีการระบุว่ารัฐบาลจะดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าที่ถูกกฎหมายตามแนวชายแดน
ดิฉันต้องบอกเลยนะคะว่าดิฉันรู้สึกดีใจมากๆที่ได้ยินคำนี้ค่ะ เพราะการพัฒนาตามแนวชายแดนนั้นจะสร้างงานสร้างเงิน สร้างรายได้ และก็สร้างคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแน่นอนค่ะ
เพราะในปัจจุบันค่ะเราต้องบอกว่า ตามแนวชายแดนเนี่ยเปรียบเป็นเหมือนรั้วของประเทศเราและปัจจุบันนี้รั้วบ้านของเรามันผุพังค่ะต้องการได้รับการดูแลต้องการได้รับการสนับสนุนค่ะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อปัญหาทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาทางด้านลักลอบการนำเข้ายาเสพติดและที่สำคัญที่สุดค่ะ
คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ซึ่งนั่นก็รวมถึงเรื่องชีวิตของคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวชาติพันธุ์ด้วย ขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะ ทุกท่านค่ะอาจจะสงสัยว่าตามแนวชายแดนนั้นน่ะมันมีความสำคัญอย่างไรกับทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ ตามการรายงานของทางกระทรวงพาณิชย์นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าการค้าชายแดนของประเทศไทยกับเพื่อนบ้านเนี่ยถ้าดูแล้วรวมแล้วเนี่ย
การส่งออกมีมูลค่าที่ หนึ่ง ล้านล้านบาท
และการนำเข้ามีมูลค่า หกแสนกว่าล้านบาทค่ะ
ไทยได้ดุลการค้ารวมทั้งสิ้น สามแสนกว่าล้านบาท
ดูตัวเลข สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะดูน้อยนะคะ
แต่มันมีความสำคัญอย่างมากจากทางกับเศรษฐกิจของประเทศไทยเราค่ะ
ยิ่งเราสามารถสร้างความแข็งแกร่งของการค้าระหว่างประเทศได้มากเท่าไหร่
ก็จะได้ยิ่งได้ดุลการค้ามากขึ้นเท่านั้น
เพราะด้วยการโครงสร้างทางเศรษฐกิจและผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยแล้ว

ต้องบอกว่าเราได้ล้ำหน้าประเทศเพื่อนบ้านไปพอประมาณเลย
การค้าขายในบริเวณชายแดนของเรานั้นเปรียบในเรื่องของได้เปรียบในเรื่องของดุลการค้ามาตลอดค่ะ

ดังนั้นค่ะ พื้นที่ตามแนวชายแดนควรจะเป็นพื้นที่ที่รัฐควรจะให้การสนับสนุน
ในให้เกิดการค้าการขายได้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่
ดิฉันจะขอยกตัวอย่างปัญหาชายแดนที่ใกล้ตัวดิฉันมากที่สุด
นั่นก็คือชายแดนทางด้านภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ
หนึ่งเลยต้องบอกว่าความขาดแคลนทางด้านเศรษฐกิจค่ะ
ทางด้านชายแดนภาคเหนือเนี่ยเรามีความขาดแคลนทางด้านเศรษฐกิจ
มากกว่าพื้นที่อื่นของประเทศไทยนะคะ
ยกตัวอย่างเช่นการเกษตรหรือว่าในงานอื่นๆ
เรามักจะมีรายได้ต่ำอย่างที่ดิฉันได้เคยอภิปรายไว้
สองคือการล้มละลายของวัฒนธรรมค่ะ
มีบางวัฒนธรรมหรือภูมิปัญญาที่ดีตามแนวชายแดน
ไม่ว่าจะเป็นของพี่น้องชาติภัณฑ์นะคะ
วันนี้ค่ะเสี่ยงต่อการถูกลืม
วันนี้ค่ะเสี่ยงต่อการสูญหาย
เราควรจะได้รับการสนับสนุนที่เหมาะสมจากภาครัฐ
เพื่อที่จะได้เห็นวัฒนธรรมเหล่านั้นของพี่น้องชาติพันธุ์สู่สายตาโลกค่ะ
ลักลอบเข้ายาเสพติดค่ะ
แน่นอนเลยมันมีช่องโหว่ทางธรรมชาติที่จะมีการลักลอบยาเสพติดเข้าสู่ประเทศไทยเรา
อันนี้อาจจะเป็นด้วยเพราะพิษเศรษฐกิจที่ทำให้พี่น้องประชาชนบางส่วนต้องตัดสินใจผิด
เพื่อดำเนินการความอยู่รอดค่ะ
การพัฒนาตามแนวชายแดนนั้นต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยาก
แต่ดิฉันเชื่อว่าด้วยในรัฐบาลชุดนี้ดิฉัน มั่นใจว่าต้องทำได้แน่นอนค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการแก้ปัญหาการเกษตรที่มีราคาตกต่ำ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้จะช่วยแค่พี่น้องตามแนวชายแดนนะคะ
พี่น้องประชาชนคนไทยจะมีอาชีพมีรายได้มากขึ้นและไม่ไปเดินไปในเส้นทางที่ผิดและกลับคืนสู่อ้อมอกของครอบครัวเขาค่ะ
การนำโอกาสที่เป็นจุดเด่นของชายแดนเนี่ยมาอุดรอยรั่ว
มาเสริมในสิ่งที่ขาดหายไปค่ะ
โดยใช้ภูมิประเทศของเราที่มี
ใช้วัฒนธรรมต่างของกลุ่มชาติภัณฑ์

สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะนำเม็ดเงินจากการท่องเที่ยว

จะนำเม็ดเงินการท่องเที่ยวลงสู่ชุมชน
ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่
และสร้างรายได้ให้กับประเทศ
สร้างคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ

ในการวางประเทศของเราในสภาพภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนไป
ดิฉันเชื่อค่ะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ภายใต้การนำของท่านเศรษฐาทวีสิน
เราจะสามารถวางตำแหน่งของประเทศ
ในเวทีภูมิภาคและเวทีโลกได้อย่างเหมาะสม
ตามแนวทางที่สนับสนุนสันติภาพและความรุ่งเรืองร่วมกัน

ดิฉันเชื่อว่าจะสามารถเรียกคืนศักดิ์ศรีของคนไทยในเวทีโลก
ทวงคืนตำแหน่งผู้นำทางเศรษฐกิจสังคมและประชาธิปไตย
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับมาได้
จนสามารถที่จะเป็นเสือแห่งเอเชียได้อีกครั้งค่ะ
ขอให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ